แล้วน้ำแข็งก็อยากรู้จักตลาดยิ่งเจริญมากกว่านี้ค่ะ
แล้วคนที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับตลาดยิ่งเจริญได้ดีที่สุด

ที่มาที่ตลาดยิ่งเจริญเนี่ยอย่างแรกเลยประทับใจสะอาดมากค่ะ

แล้วน้ำแข็งอยากรู้ว่าแนวคิดของตลาดยิ่งเจริญ
สดครบจบในที่เดียวเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ครับตลาดยิ่งเจริญก่อตั้งเมื่อปีพ.
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ก็เข้าสู่ทศวรรษที่ เจ็ด แล้ว นะครับ โอ้โห
แล้วก็เราอยู่ร่วมกันกับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
เราก็รักษาความเป็นตัวตนของเรา
ที่จริงบอกว่าคำว่าสดครบจบไปที่เดียวมาจากไหน
ก็มาจากความเป็นตัวตนของตลาดนะครับ
ที่เราขายของสดนะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นจุดขายจุดเด่น
ที่เราทำร่วมกันกับพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ด้วยกันมา เจ็ดสิบ ปี
เอ๊ะแล้วกลุ่มคนที่ส่วนใหญ่มาจับจ่ายที่ตลาดนี้เป็นกลุ่มกลุ่มไหนบ้าง

มีทั้งกลุ่มที่เป็นตัวธุรกิจนะครับ

อย่างกลุ่มเช้ามืดเนี่ยมาตั้งแต่ตีหนึ่งตีสอง
พวกกลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มตามร้านอาหาร
ตามโรงเรียนหรืออะไรต่างๆที่ซื้อค่อนข้างจะเยอะ ค่ะ
แล้วก็พอสายมาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มครัวเรือนนะครับ
ต่อเนื่องมาถึงช่วงเย็นเป็นกลุ่มที่เป็น
ข้าราชการพนักงานที่เลิกเลิกงานมา

ทุกวันนี้เนี่ยนะคนใช้เงินสดกันน้อยลงค่ะ
จะซื้อสินค้าบริการอะไรก็ส่วนใหญ่ก็จะโอนจ่ายสแกนจ่าย
และทางตลาดยิ่งเจริญเนี่ยก็มีการผลักดัน
เรื่องของสังคมไร้เงินสดด้วยค่ะ

จากสาเหตุว่าข้อที่หนึ่งเรื่องเงินทอนก็ดีนะครับ
เรื่องเรื่องมิจฉาชีพ เรื่อง แบงค์ปลอม นะครับ ค่ะ ค่ะ
ยิ่งมาท้ายที่สุดเนี่ยเรามีเรื่องของสภาวะที่เกิดการเป็นโรคระบาด
อันนี้ก็เป็นห่วงคนที่มาจับจ่ายใช้สอยเราจึงที่จะลนลง
แล้วก็สร้างแคมเปญร่วมกันกับสถาบันการเงินนะครับ
ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ปรับเปลี่ยนตามสภาพต่างๆนะฮะ
ที่ที่ทำให้ให้การค้าขายมันดีขึ้น แล้วก็ถูกสุขลักษณะมากยิ่งขึ้นนะฮะ ค่ะ
อย่างหนึ่งนะ ตอนที่เข้ามา เห็นที่ก่อสร้างข้างหน้าอยู่ ครับ

จะมาช็อปจะมาซื้อของกินอะไรอย่างนี้ได้เมื่อไหร่อะคะเนี่ย?
ก็น่าจะไม่เกินปลายปีนี้นะครับ
เราพยายาม ทำขึ้นมาก็คือกลายเป็นศูนย์กลางของชุมชนนะครับ
ที่จะส่งเสริมเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืน
มีทั้งเศรษฐกิจสังคม มีการสิ่งแวดล้อมนะครับ
ไฮไลท์กระซิบนิดนึงได้ไหมไฮไลท์คืออะไรคะ
ไลท์คือที่มายิ่งเจริญสแควร์กินของอร่อยได้พักผ่อน
แล้วได้เสพกับพื้นที่สีเขียวนะครับของ ย่านสะพานใหม่ บอกแบบนี้แล้ว
เดี๋ยวรอเลยนะปลายปีนี้นี่ไปแอบติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทางไหนบ้างคะเนี่ย
ก็มีอยู่ สอง เพจหลักๆนะครับเพจตรงตัวก็คือยิ่งเจริญสแควร์นะครับพิมพ์ยิ่งเจริญสแควร์ไปเล
ได้ เลยค่ะ ยังไงเดี๋ยวน้ำแข็งมาใช้บริการแน่นอน นะครับขอบคุณ
วันนี้ขอบคุณคุณไอซ์มากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณครับขอบคุณ
น้ำแข็งเดินมาทั่วตลาดแล้วค่ะ และตอนนี้ได้เวลาช้อปปิ้ง
ถุงผ้าพร้อมแล้วเมื่อกี้เล็งเอาไว้แล้วนะว่าจะซื้อร้านไหนบ้าง
งั้นขอตัวไปช็อปก่อนนะคะ เริ่มจากร้านนี้ก่อนเลย
โหมะม่วงน่ากินมากเลยอะ โลเท่าไหร่คะเนี่ย